ตำแหน่งเดียวที่ฉันจะรับได้

นี่แต่งหน้าหวานเจี๊ยบ

บอลอย่าดูถูกนะเว้ย
สมัยเป็นลิเกเล่นลิเกแล้วก็โอ้โห

เนี่ยเกมต่อชีวิต
รายการนี้ไง อ๋อที่ชอบพิธีกร

ยังหนุ่มยังแน่นไม่น่าอายุสั้น

ขโมยเข้าบ้านโดนแทงตาย

รายการนี้ข้ามไปเถอะข้ามไปได้แล้ว

ทำไมไม่ยก ไม่ยกเอาน้ำกรดสาดหน้าเหรอ แม่ นี่เออ หน้าเองเนี่ยมันอำได้

หาว่าขโมยกางเกงในนางเอก

ก็ย้ายไปอยู่กับบรรทูลสอเทวราช

ประทูล เป็น ไงอยู่นานไหม น้อง บรรหาร

โดนกลั่นแกล้งอีกอะ โดนกลั่นแกล้งเรื่องอะไร
หาว่าขโมยกางเกงในนางเอก เอา แล้วหลังจากนั้นน่ะ ไปเล่นกับลิเกลพบุ
ได้สองอาทิตย์ เวรกรรมไม่เบ้ หาว่าเราขโมยเกงในนางเอกอีกแล้ว ก็ออก อีกก็ต้องออกอยู่นี่อยู่มาเป็นร้อยคณะโดนกลั่นแกล้งเป็นไง โอ้สวยน่าดูเลย โอ้

ทุกคณะหาว่าเราขโมยกางเกงในนางเอก ก็หาเราโรคจิตดี

ตอนนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ

เอ้าก็ปลูกต้นไม้ไง
เวลาลูกค้าเข้าร้านเนี่ยกินได้สดชื่น
น้านี่หาเรื่องให้ของเกะกะร้าน

เขาก็เข้ามาซื้อกันแล้ว

เพื่อวันหนึ่งพี่อาจจะได้เป็นแบบกลับไปเล่นลิเกอีกครั้ง

แบบทำหน้าหวานๆพูดแบบออดอ้อนไม่ยก

กราบลงเทพวางใจของบรรดามิตรรักนักชมทุกท่าน
คืนนี้ เห็นบอกว่าคืนนี้เล่นสว่าง
เหรอ วันนี้ทำการแสดงแบบโต้รุ่งกันเลยครับ แล้วเขาทำหน้า อะไร โอ้โหเล่น
เล่นสว่างแล้วไม่ง่วงเหรอหนู
ไม่ง่วงครับ ทำไมหนูไม่ง่วงอะลูก
นี่สามสว่างแล้ว เล่นลิเก

เมื่อเดือนที่แล้วนะจะลืมไม่ได้เลย
ขอบคุณจริงๆครับผมคุณแม่มาลีจาก

อ๋อชลบุรีชลบุรีชลบุรี อ่านี่นึกไม่ออกนะ
พูดเหมือนเขาจะรู้ว่าหนูไปเล่นที่ไหนอะลูก ทำไม

คกหินนั้นช่างหวานกรอบอร่อยดีจริงๆเลยครับ

ไอ้เหี้ย นี่

วันก่อนลูกค้าเข้ามาซื้อของก็ทัก

หันมาขายของแล้วเหรอพี่เอชยา โอ้โห
มองอีกทีไม่เหมือนเอชยา เหมือนใครนะ เหมือนเอเย่น เอเย่น เอ้า
นั่นใครอะไปยืนรอน่ะ เออ เฮ้ยมีเมีย ได้ด้วยเหรอ เมียท้องครับ เมียท้องครับ ตาย เมียผมเองครับ ฮะ เมียเหรอ อะไรนะ เอาผัวกระเทยเมียเมีย มึงทำเขาท้องได้เหรอ เก่ง ว่ะ ได้ครับ เฮ้ย คู่นี้ที่เคยมาซื้อของไงผู้หญิงคนนี้ที่เคยเป็นทอมเนี่ย เออแล้วคบกับกระเทยพลาดโอ้โห เออเออ
ผมพลาดเองครับ วันนั้นเมาครับ ปิดไฟด้วยครับ เอ
เอ็งอย่ามาโกหก เอ็งทำเมียเอ็งท้องจริงเหรอ?

หอมเมียให้ดูดิเร็วๆถึงจะเชื่อไม่งั้นพี่ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เชื่อหนูก็ไม่เป็นไร เฮ้ย

ตายแล้วอะพี่เบิร์ดจูบไปเนี่ยมาจูบพี่เบิร์ดดูดิ ไปจูบพี่เบิร์ด

ทำไมไม่เล่นตัวอย่างกับคนนู้นอะ

เออเดี๋ยวหนูทำไม่ถูกไงคะพี่เบิร์ด

ดูแลเมียกัน ค่อยๆเดิน น้องมามานี่มานี่โอ๊ย

เม็ดขนาดนี้คงฉี่ไม่ได้แล้วที่ท่า

เฮ้ยเดี๋ยวหนูเป็นเป็นอะไรถามจริง
ท้อง ท้องนะ

นี่ผัวนี่ผัวขายดอกกุหลาบตามล่าเป็ดปะเนี่ย ชอบบอกว่ากำสุดท้ายแล้วพี่กำ เซอร์ไพรส์เมียเซอร์ไพรส์เมีย มา
เซอร์ไพรส์เมีย รักเมียครับ ดีใจที่เมียท้อง เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอะ

น้อง มันกินไม่ได้ดอกไม้อะครับ ดอกไม้หนูหนูมันกินไม่ได้ ค่ะ ดอกกุหลาบมันกินไม่ได้แล้วมีอะไรกินได้ล่ะคะพี่ บอล นะ ไอ้ดอกไม้จันทร์ที่น้าเก็บไว้ไหน โอ้ยไม่ได้หรอก กูต้องเก็บไปงาน
อยากแต่งหน้าน้องก็แพ้ท้องอยากกินดอกไม้ที่มันกินได้

อะไรอะ ดอกสโหน บาน
เช้า ไม่ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆอุ้ยไม่ใช่เพลง นี่คือดอกสโหน เฮ้ยนี่นี่น้อง
งส้ม

ดอกแครราคาถูกมาก
อ๋อ อ่าอันนี้ดอก นี่ดอกสโหน
แค ราคาถูกกว่า ดอกสโหน อันนี้ดอก มีเงินมีทอง ปลูก เออ

ล่องแก่งสองนั่งช้างสามแพร่ไม้ไผ่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

โออานานา โออานานา

โอ้โอ้โอ้โอ้